แรกเลย

ย้าย

สวัสดีครับทุกคน

ว่า
หลังห้องขึ้นหลังห้อง อย่างนี้ก็ได้
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

เฮ้ย เชิญมา

สวัสดีครับทุกคน
เนี่ยน่าจะโดนไอ้นี่
เหรอ